คุณผู้ชมครับขณะนี้มีเรื่องของภัยพิบัติต่างเกิดขึ้นหลายพื้นที่นะครับ
แล้วหลายหน่วยงานก็ระดมความช่วยเหลือไปช่วยกันนะครับ
กองทัพอากาศของไทยมีเครื่องบินอยู่หลายชนิด
จึงได้จัดฝึกให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและบรรเทาภัยพิบัติ
กองทัพอากาศชาติอาเซียนขึ้น
เพื่อเตรียมความพร้อมหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน ติดตามจากรายงานครับ เฮลิคอปเตอร์ อี ซี เจ็ดสองห้า ลงจอดที่ฝูงบิน สองศูนย์สาม กองบิน สอง จังหวัดลพบุรี เพื่อรอนำส่งผู้ป่วยออกจากพื้น
ที่ประสบภัยพิบัติในภารกิจค้นหาช่วยชีวิตและการลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศ
โดยมีเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ของกองทัพอากาศ

เคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากเต็นท์โรงพยาบาลสนาม

เพื่อลำเลียงไปยังโรงพยาบาล
หรือว่าสำหรับการกู้ภัยโดยเฉพาะเลยนะคะ
มีทั้งหมดหกลำด้วยกันที่กองทัพอากาศใช้สำหรับ
การกู้ภัยในภาวะที่มีภัยพิบัติเกิดขึ้นในพื้นที่
การฝึกซ้อมในวันนี้

จังหวัดลบบุรีนั้นเกิดภัยพิบัติขึ้น

เคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากพื้นที่ค่ะ
การฝึกภารกิจในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม
และการบรรเทาภัยพิบัติที่กองทัพอากาศจัดขึ้นเป็นครั้งแรก
ได้สมมุติเหตุการณ์ภัยพิบัติในเขตพื้นที่จังหวัดลพบุรี
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร้องขอให้กองทัพอากาศ
ดำเนินการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบภัย
จึงจัดชุดปฏิบัติการช่วยเหลือฉุกเฉิน
ตั้งโรงพยาบาลสนามโดยขนย้ายชุดปฏิบัติการทางการแพทย์
และอุปกรณ์เข้าพื้นที่ซึ่งใช้เวลาเพียงห้านาที
พร้อมใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลางระบบการประชุมทางไกล
ถ่ายทอดสัญญาณภาพปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่บนอากาศยาน
ในการบริการทางการแพทย์และการลำเลียงอากาศยาน
มายังศูนย์บัญชาการเพื่อประเมินสถานการณ์แบบเรียลไทม์
พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างผู้บัญชาการทหารอากาศระบุว่า
กองกำลังจำเป็นต้องฝึกให้เกิดความชำนาญ
เพื่อให้เกิดความพร้อมหากได้รับการร้องขอให้ช่วยเหลือ
ที่ได้ลงนามร่วมกัน สิบ ชาติอาเซียนเมื่อปี สองพัน
บัติทุกอย่างไม่มีภัยบัติไหนไม่ ไม่ใช้บอลำเลียงไม่ใช้แพทย์ ทหารไม่ใช้ทหาร ไม่ใช้อากาศยานพวกนี้ผมเรียกว่าถ้าเราพร้อมอยู่ในที่ตั้งถ้าเกิดรัฐบาลหรือศูนย์ของบัญชาการรัฐบาลต้องการใช้เราพร้อมทันทีในส่วนที่กองทัพอากาศเชี่ยวชาญครับจากนี้ไปก็จะมีการฝึกร่วมกัน ทั้งทบ ทร แล้วก็ตำรวจแห่งชาติ
ก็จะฝึกร่วมกันเสมอเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์
และใช้ความเชี่ยวชาญแต่ละแต่ละของเหล่าที่มีอยู่นั้น

แก่ประชาชนผู้ผู้ประสบภัยพิบัติ
การฝึกให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม
และการบรรเทาภัยพิบัติในครั้งนี้
อกจากจะสร้างการรับรู้ของสาธารณชนถึงขีดสมรรถนะของกองทัพอากาศแล้ว ยังสร้างความร่วมมือร่วมใจของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเตรียมความช่วยเหลือประชาชน
สร้างความมั่นใจให้กับประชาชน
ผู้แทนกองทัพอากาศอาเซียนและมิตรประเทศ
ถึงความพร้อมของกองทัพอากาศไทย